มาดูเรื่องราวของตะแก่ตันหากลับกันหน่อยนะฮะ
ที่บอกว่าแกอายุอนามปลาไปครึ่งคนแล้ว

ชื่อว่านายสนองเข็มทองค่ะ
บุกเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม
แล้วไปข่มขืนอนาจารย์น้องอายุหกขวบ
น้องนักเรียนชั้นอนุบาลสามเอง

คุณครูบอกว่าเรื่องแบบนี้มาพูดล้อพูดเล่นกันไม่ได้นะ
สุดท้ายก็เป็นจริงค่ะคุณผู้ชม

หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จที่นครปฐม

แต่ว่าตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ

นายสนองเข็มทองอายุ สี่สิบแปด ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับเมื่อวานนี้
คุณปวีนาหงษกุลแล้วก็แม่ของน้องอายุหกขวบ

ไปชี้ตัวตอนแรกให้ชี้รูปภาพนะคะ

แล้วน้องเนี่ยชี้ตัวได้ถูกต้องเลยนะคะ

ลุงคนนี้แหละเป็นคนทำหนูนะคะ
คุณผู้ชมอยากให้ไปดูบรรยากาศช่วงหนึ่งหน่อยค่ะ

ร้องไห้แบบกลัวมากอะ เออนี่เป็นจังหวะที่ชี้ตัวเสร็จแล้วแล้วก็น้องกับแม่เนี่ย
กำลังจะขึ้นรถกลับเนี่ยนะคะน้องร้องห่มร้องไห้บอกว่าตกใจ
ตะโกนร้องคุณคุณได้ยินเสียงใช่ไหมเมื่อสักครู่อะคือตำรวจคาดว่าน้องเนี่ย
น่าจะรู้สึกหวาดกลัวคนร้ายเพราะว่าระหว่างที่มีการชี้ตัวค่ะ
น้องอาจจะย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ช่วงที่น้องเนี่ย
ถูกกระทำอนาจารย์ค่ะห้องเรียนเลยนะคะทีนี้คุณปวีนาบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องเนี่ย
แย่มากก็คงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจน้อง
หลังจากนี้ก็จะประสานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
หรือว่าพมเพื่อเข้ามาช่วยกันฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจของน้อง
แล้วคุณปวีนาฝากเลยนะฝากไปถึงโรงเรียนเก่าที่เกิดเรื่องบอกว่าครูเนี่ย
จะต้องดูแลใส่ใจเด็กมากกว่านี้เวลาเกิดเรื่องขึ้น
เด็กจะมาแจ้งว่าเด็กจะมาบอกคุณครูคุณครูก็อย่าคิดว่าเด็กเนี่ยโกหก
อย่ากลัวที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงเรื่องของความปลอดภัยของเด็ก
หรือกลัวว่าโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะเกิดเรื่องขึ้นแล้วต้องช่วยเด็กก่อนเลยอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป
โอ้กลายเป็นแบบว่าเด็กเนี่ยมาพูดล้อเล่นเรื่องแบบนี้นะคะ

นั่นสิแล้วมีหนำซ้ำนะคะตามรายงานข่าวเนี่ย
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่จริงหรอก
ใครจะไปเอาตัวก็สกปรก
มีพ่อคนเดียวแหละที่เอาพูดลักษณะแบบนี้
นี่คือคนที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติพูดแบบนี้

ต้องให้คุณแม่เขาเป็นผู้เยียวยาสำคัญยิ่ง
แล้วก็เราจะมีนักจิตวิทยานะคะเข้าไปดูแล
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะไปที่โรงเรียนใหม่

ซึ่งก็คงจะต้องคุยกับครูใหญ่นะคะแล้วคุณครู
ซึ่งเขาก็คงจะต้อง ฟื้นฟูสภาพจิตสักระยะหนึ่ง
ก็คือให้เขาได้ต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุณแม่เขาก็ดูแลเอาใจใส่ลูกดี
แล้วก็พ่อเลี้ยงเขาด้วยก็ดีนะคะคุณตาเขาด้วย
แต่ว่าเด็กเนี่ยถ้าเผื่อได้รับสภาพนี้แล้วเด็กก็อายุน้อยมาก
เพียงหกขวบเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาสักระยะใหญ่เลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบปากคำผู้ต้องหาก็คือนายสนองเข็มทองเนี่ย
สนองยอมรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ก่อเหตุเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งนะ
นอนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วไปก่อเหตุลักษัพก่อน
หลังจากนั้นเดินเข้าไปที่วัดเพื่อไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ
พร้อมกับไปดื่มเหล้าขาวดื่มเหล้าขาวเข้าไปไง
น้ำเปลี่ยนนิสัยนะคะคุณผู้ชม
จากนั้นก็มีอาการมืนเมาก่อนเดินเข้าไปในโรงเรียนที่เกิดเหตุ
ขณะนั้นเขาเห็นเด็กกำลังเล่นกันอยู่ใกล้กับกระถางต้นไม้
กวักมือเรียกให้มาหาเมื่อเด็กเดินมาก็เลยอุ้มเข้าไปในห้องเรียน
ก่อนที่จะไปก่อเหตุคมคืนแล้วก็กระทำอนาจารย์น้อง
กลายเป็นแบบเป็นแบบนี้ได้อะ

สารภาพจะขอโทษผ่านสื่อว่ายังไง

ที่นายสนองสอบปากคำอยู่ก็มีผู้ปกครองอีกคนหนึ่ง
พาลูกสาวเข้ามาพบตำรวจด้วยนะเพื่อมาขอดูตัวนายสนอง
ผู้ปกครองรายนี้บอกแบบนี้บอกว่าพาน้องมาดูตัวคนร้าย
จากสงสัยว่านายสนองนี่แหละอาจจะเป็นคนเดียวกับที่ลูกสาวบอกว่า
ถูกผู้ชายคนหนึ่งอุ้มไปนั่งตักด้วย ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเมื่อวัน
พฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งเป็นคนละโรงเรียนกับที่น้องผู้หญิงหกขวบโดนนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้ปกครองรายนี้หน่อยค่ะ
อาจารย์เขาแนะนำให้มา ก็จับได้ก็จะ

เท่านั้นเอง อ๋อไม่ไม่อันเนี้ย
เขาเอาหลานเนี่ยไปนั่งตักไว้
พอดีแม่เขามาทัน ก็เลยจะ
มาดูตัวว่าใช่หรือเปล่า พฤหัสที่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้น
ตำรวจเองก็มีหน้าที่นะคะต้องไปขยาย
ผลแล้วก็สืบสวนกันต่อว่า
นี่เป็นเคสแรกหรือเปล่านะคะ

นายสนองเนี่ยนะคะ ลูก

ผู้ปกครองคนนี้บอกนะหลังจากนี้ก็จะพา

ต่อไป ทั้งนี้ค่ะพอไปตรวจสอบประวัติ
พบว่านายสนองเนี่ยเคยถูกต้องโทษมา
แล้วทั้งคดีเกี่ยวกับการกระทำ

ปีสี่เจ็ดหลังจากนั้นก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคดีเกี่ยว
กับเพศนะคะไม่สำนึกยังก่อเหตุซ้ำ

แบบนี้เนี่ยพวกข่มขืนเนี่ยนะฮะหลายคนก็จะบอกว่าข่มขืนต้องประหารอะไรแบบนี้นะฮะ